คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องมีความคืบหน้ามานะคะ

ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปนี้คือตัวเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีเองนะคะ
ว่าไม่รู้จะทำยังไงไม่อยากจะอยู่แบบนี้แล้ว
แต่ว่าอย่างหนึ่งคือน้องก็กลัวไม่มีเงินไง
ใช่เพราะว่านายกอบตคนนี้เนี่ยคือส่งเสียครอบครัวเธอที่อยู่กับคุณยายค่ะ
มาตลอดทั้งครอบครัวก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง

ตัวนายกอบตเองก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าทำจริง
โดยอ้างบอกว่ามีหมอจีนแนะนำมา
จากอาการที่เขาป่วยเป็นโรคอมพลึกเนี่ย
ต้องหาเด็กสาวมาลูบคลำ
เพื่อให้เลือดมันไหลเวียนได้ดีแล้วก็อาการอมพลึกจะดีขึ้น
เนี่ยค่ะตัวนายกที่ว่าเนี่ยนะคะขออนุญาตบอกชื่อหน่อยละกันนะ
ชื่อนายสุภศักดิ์โพคบุตรเป็นนายกอบตทุ่งมะพร้าว
อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ
คือตัวนายกเนี่ยออกมาพูดเลยว่าทำจริง
แล้วก่อนทำปรึกษากับยายของเด็กแล้วก็เด็กอีกสองคน
คือคุณยายมีหลานคนโตอายุสิบหกปี
คนเล็กก็คือที่ปรากฏในคลิปอายุสิบสี่ปี
คนโตบอกว่าหนูโตแล้วหนูไม่กล้าทำหรอกไม่เอา
แต่เอาจริงไม่ใช่ว่าพี่สาวไม่เคยโดนนะ

ใช่แล้วข้อสรุปมันเลยมาตกที่น้องคนเล็กเลยบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นถ้าทำให้คุณอาแบบช่วยคุณลุงได้หายได้เดี๋ยวหนูช่วย
กลายเป็นว่าอันนี้คือคำกล่าวอ้างของนายกอบตนะคะ
กลายเป็นว่าคนเล็กนี่แหละที่จะมาช่วยบำบัด
ยายบอกว่ายายไม่อยากแจ้งความเอาผิดกับนายกคนนี้
เพราะเขาอุปการะครอบครัวมาห้าปีแล้ว
คือตัวยายกับหลานสาวเนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุรถชน
ต้องรักษาตัวใส่เหล็กดามกระดูกทั้งสามคนเลย
ฐานะก่อนถูกรถชนก็ยากจนอยู่แล้ว
ยิ่งมาโอ้โหต้องรักษาใส่ลงใส่เหล็กอะไร

แล้วตัวเธอเองนี่แหละคุณยายเองนี่แหละ
แนะนำนายกอบตคนนี้ให้ไปหาหมอจีนคนนั้น
แต่ว่ายายก็บอกนะว่าถึงยายจะแนะนำให้นายกอบตไปหาหมอจีน
แต่ยายก็ไม่เอาด้วยที่จะมาให้ทำหลานแบบนี้
เออซึ่งเนี่ยคือนายกอบตตรงนี้คือพูดไม่ตรงกัน
เพราะบอกว่าคุยกับยายกับหลานเรียบร้อยตกลงกันแล้ว

ทีนี้เมื่อวานนี้คุณผู้ชมยายเดินทางไปรับหลานสาวที่โรงเรียนนะ
แล้วคุณครูบอกว่าเจ้าหน้าที่พาหลานไปสอบปากคำที่โรงพัก

ยายก็ตามไปที่โรงพักแล้วก็ไม่เจอหลานสาว

ทำยังไงล่ะใช่ยายก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็เป็นห่วง
ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะเอาหลานไปที่ไหน
แล้วทำไมเอาหลานฉันไปไม่เห็นมีใครแจ้งให้ฉันรู้เลย
เดี๋ยวฟังเสียงคุณยายช่วงนี้หน่อยค่ะ

แต่นี่ไม่มีอะไรวิแววอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
ถ้าเป็นคุณคุณหัวใจสลายไหมคุณหัวใจสลายไหม
เขากำลังพูดอยู่ อืม มีอะไรมาปรึกษาหมวดผู้กองว่า ตอนนี้อยู่ อยากจะไป

ก็ไม่รู้ต้องถามผู้กองอย่างเดียว
ครูเป็นยังไงทำไมไม่บอกยายสักคำ

นี่คือที่ยายให้สัมภาษณ์นะคะ
แล้วเมื่อเช้านี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราก็พยายามไปสอบถาม

ปรากฏว่าทีมข่าวบอกว่ายายเนี่ยยังไม่เจอหลานสาวเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หลานสาวอยู่ที่ไหนนะคะ
ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของการบริหารงานกันหน่อย
เพราะว่าเป็นถึงนายกอบตตำแหน่งก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะคะ
นายนิกรว่องวัยรองประธานสภาแล้วก็เพื่อนสมาชิกบอกเลยว่า
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
ไม่อยากให้เหมารวมถึงภาพลักษณ์องค์กรในด้านลบ
ส่วนการดำเนินงานของอบตทุ่งมะพร้าวเนี่ย
ในเมื่อเจ้าตัวก็คือนายกอบตคนนี้ลาออกไปแล้ว
บริหารก็จะถือว่าพ้นจากตำแหน่งทันที
ตอนนี้มีประหลัดอบตรักษาการตำแหน่งนายกอบตอยู่นะคะ
แล้วก็แสดงความกังวลออกมาแหละว่า
พอนายกอบตลาออกไปแบบนี้มันก็มีผลกระทบเหมือนกันนะ
เพราะนี่ก็ใกล้จะถึงระยะเวลาในการนำเสนอร่างงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนสิงหาคมแล้วอะ
การนำเสนอนี้มันก็เลยอาจจะไม่ตรงตามสภาพปัญหาของพื้นที่อย่างแท้จริง

ควรเป็นคนที่คลุกคลีกับชาวบ้านแล้วก็เข้าใจปัญหาต่างเป็นอย่างดี
ก็คือหมายถึงนายกอบตที่ลาออกไปนั่นแหละ

ถึงจะได้นำเสนอร่างงบประมาณได้อย่างถูกจุด

ทีนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่บุกไปตรวจค้นบ้านนายกอบตคนนี้
แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
และพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบิดามันดาผู้ปกครอง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กลุ่มสหวิชาชีพและตำรวจ
นำน้องไปสอบปากคำนานนับสิบชั่วโมง
ก็ที่บอกว่าคุณยายหาหลานไม่เจอนั่นแหละค่ะ